นี้ค่ะมีผู้หญิงคนนึงมาร้องทุกข์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนไทยเธอบอกว่าช่วยหน่อยเถอะกลัวคดีจะไม่คืบหน้า
ถูกสามีที่เป็นชาวอียิปต์ทำร้ายร่างกายปางตาย
ใช้คำนี้ไม่ผิดจริงเพราะเธอถูกสามีชาวอียิปต์แทงยี่สิบกว่าแผล
คุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยดูแผลของเธอนะถูกตบถูกเตะเป็นสิบกว่าครั้ง
บอบช้ำสิคะรอยช้ำม่วงเลยแล้วเธอโดนแบบกุญแจ
แล้วตามตัวเนี่ยม่วงทั้งตัว ม่วงทั้งตัว
เห็นหัวไหมคะเนี่ยเป็นกุญแจ ไปทุบใส่เขาอย่างนี้
ทีนี้ค่ะเธอเลยบอกว่าเธอก็กลัวว่าคดีมันจะไม่คืบหน้า
แล้วเธอเจ็บปางตายสะบักสบอมแบบนี้
อยากจะให้ทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้หน่อยนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นในกรุงเทพนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอนะคะ

เธอบอกว่าเธอโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้

สามีเอามีดแทงตบด้วยตีด้วยเตะด้วย
แล้วคีบถ่านร้อนนะคะนาบตามตัว

ขังเธอเอาไว้ในโกดังในกรุงเทพนี่แหละ
เดือนกว่า แล้วเธอหนีออกมาได้
ไปแจ้งความที่สนประเวท ยี่สิบแปด กันยายน
เธอก็เลยฝากทีมข่าวว่าตามความคืบหน้าคดีให้หน่อยนะ

ผู้เสียหายไปสอนอประเวทอีกรอบหนึ่ง
ไปตามความคืบหน้าทางคดี
เธอบอกว่านายวาอิลมูฮัมมัดอามีนชาวอียิปต์
เป็นสามีของเธอ เป็นเจ้าของกิจการ ครับ
เป็นกิจการโกดังอะไหล่รถส่งออกอะค่ะ
อยู่ในซอยกรุงเทพกรีธาสามสิบสองเขตสะพานสูงกรุงเทพ
เธอเนี่ยก็ทำงานอยู่กับนายบาอิลได้ประมาณ เจ็ดแปด ปี
แล้วก็มาเริ่มคบหาดูใจกัน
คบหากันได้ประมาณสองปี
และนายวาอิวสามีเธอคนนี้เนี่ยนะ ตัวใหญ่ด้วยนะสูงร้อยแปดสิบอะ ครับ
รูปร่างคือท้วมมีหนวดศีรษะโล้นแบบนี้ค่ะ
คือวันเกิดเหตุเธอบอกว่า
ช่วงเช้ายี่สิบแปดกันยายนเธอก็อยู่ในห้องพักที่โกดัง
สามีเธอคนนี้เอามีดปลายแหลมเป็นมีดปอกผลไม้นะคะ ครับ
แทงเข้าที่ไหล่ซ้ายยี่สิบกว่าครั้ง

แล้วก็พูดว่าครั้งนี้แค่เอาให้เจ็บ
เดี๋ยวครั้งหน้าเอาให้ตาย
แล้วก็เอาน้ำร้อนเดือดใส่แก้วมาเลยสาดเข้าหน้าเธอนะคะ
จนเธอเป็นแผลผู้พอง
วันเดียวกันกำลังเดินเข้าลิฟต์

เอากุญแจทิ้มหัวไปสองครั้งจนเป็นแผล

ต่อยปากตบหน้า
เธอบอกเธอนับเลยนะสิบสี่ครั้ง

สาเหตุก็คือสามีเธอเข้าใจว่า
เธอทำศัยยศาสตร์มนต์ดำใส่

ไม่สนใจลูกเมียที่อียิปต์

ก็ทำงานให้กับตัวนายวาอิว
ทำงานไปทำงานมานายวาอิวมาตีสนิท
คุยด้วยจนสนิทสนมแล้วก็คบหาดูใจกัน
เธอบอกว่าเธอจะไปทำมนต์ดำคุณสัยอะไรได้ยังไง

ให้ซื้อข้าวมาส่งที่โกดัง

แจ้งตำรวจให้มารับตัวเธอจากโกดัง
เพราะว่าถูกขังล็อกเอาไว้ในโกดังอะค่ะ ไม่ไหวแล้วแล้วพี่ก็บอกว่าเหมือนให้ให้คนอะเอาตำรวจมารับพี่ออกไปอะไรประมาณนี้ว่ากักขังโดยตรงนี้ไม่แต่ว่าไปไหนต้องอยู่ในสายตาตลอดพี่จะพี่จะเข้าที่ทำงานเนี่ยถ้าต้องการกินอะไรถึงต้องการ
ต้องจะมีคนออกไปซื้อให้พี่ไม่สามารถออกข้างนอกได้ ก็คือต้องอยู่ในสายตาคือเขาระแวงว่าพี่ไม่ได้เป็นคนทำทั้งหมดที่เขาคิด เขาก็บอกว่าพี่เป็นคนทำอะไรเงี้ย คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือถ้าเวลาเขานึกอะไรได้เขาก็จะพูดแล้วจะให้พี่ยอมรับ

ก็มีคำถามในลักษณะที่ว่าแล้ว
ไปคบกับผู้ชายคนนี้ทำไม แล้ว ครับ

ก่อนหน้านี้เขานิสัยดีมากนะผู้ชายคนนี้นิสัยดีมาก
มีความรับผิดชอบมีความเป็นผู้ใหญ่มาก
แต่พอคบหากันไปเรื่อยสักระยะหนึ่งเนี่ย
นิสัยเปลี่ยนเฉยเลยชอบทำร้ายร่างกาย
ไม่ให้เธอพูดกับใครไม่ให้คุยกับใครเลยนะคะ
คุยโทรศัพท์ยังไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
มือถือไปเลยอะ ไม่ให้ติดต่อคุยกับใครเลย
นางสาวปัธมาอายุสามสิบเอ็ดเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้เสียหาย
เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเขาก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยว่านางอิ๋วผู้เสียหายคนนี้
ถูกสามีชาวอียิปต์ทำร้ายร่างกาย
เพราะตัวผู้เสียหายไม่เคยไปคุยไปเล่าไปปรับทุกข์อะไรกับญาติญาติเลย
ก็คิดว่าน่าจะอยู่ดีกินดีมีความสุขไม่มีปัญหาอะไร
แต่ก็ยอมรับว่าผู้เสียหายเคยพูดเป็นในว่า

คือเขาโทรหาใครไม่ค่อยได้คุยกับใครไม่ค่อยได้
สามีชาวอียิปต์ยืนอยู่ข้าง
แต่ตอนนั้นน่ะก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าตัวสามีชาวอียิปต์คนนี้

คบเพื่อหวังทำธุรกิจในเมืองไทยหรือเปล่า
เหมือนกับคบหาจะได้เป็นการอำนวยความสะดวก
เวลาทำธุรกิจอะไรในเมืองไทยประมาณนี้ค่ะ
บางทีแบบเขาบางทีเขาก็ไม่ได้หวังแบบจะรักเราจริงอะ
คือแบบเขาอาจจะหวังเพื่อธุรกิจเพื่อเขาจะได้มาทำงานธุรกิจอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เพราะมีเมียคนไทยเขาจะได้เปิดธุรกิจได้ง่ายอะไรประมาณนี้
รู้สึกแบบเหมือนแบบกระทำเขาเหมือนไม่ใช่คนอะ
ถ้าคนแบบคนไทยคือแบบไม่มีแบบพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ

คือเข้าห้องน้ำก็คือเข้าด้วยกันกินอะไรก็ไปไหนก็คือไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
แล้วแล้วคือแบบเหมือนพี่เล่าให้ฟังช่วงตอนที่ไปหาดใหญ่อะค่ะ แบบ
แบบซ้อมในรถอะค่ะแบบเลือดกระจายเต็มคอนโซลข้างหน้าเลยอะค่ะ
ญาติของผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
มีญาติอีกคนนึงเป็นลูกพี่ลูกน้องเหมือนกัน
นางวัสมนต์อายุสามสิบสี่เธอก็บอกเลยว่าแค้นมากเลยอะ
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณเป็นผู้ชายชาวต่างชาติมาอยู่ในเมืองไทย
แต่กลับมาทำร้ายร่างกายภรรยาชาวไทยอย่างรุนแรงขนาดนี้ได้อย่างไร
ก่อนหน้านี้เคยเจอกับนายวาอิวครั้งหนึ่ง
เธอก็มองว่าก็ดูเงียบๆขรึมๆท่าทางเป็นคนดีดูสุขุมมาก แต่สิ่งที่สังเกต ครับ
ก็คือชอบเช็คโทรศัพท์วีดีโอคอร์ค่ะของตัวภรรยาค่ะเช็คตลอดเลยแล้วก็จะคอยวีดีโอคอลตลอดเลยนะว่า
ภรรยาไปไหนไปกับใครแล้วตัวติดกันมากเหมือนกับจะหึงห่วงมากอะ
เหมือนที่ญาติคนเมื่อสักครู่นี้บอกใช่ไหมเข้าห้องน้ำยังต้องเข้าด้วยกันเลยอะ
คือโทรมาก็ต้องวีดีโอคอล ต้องวีดีโอคอลตลอดเวลาคือแบบ จะต้องรู้อะต้องรู้ต้องเห็นว่าตัวภรรยาเนี่ย

อาจจะหึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราพอลาคอไปปุ๊บก็
ไปกับญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีอะไร
ก็คิดว่าเขาเออมีความสุขดี ตัวผู้เสียหายเองก็ไม่ได้มีปัญหาชู้สาวมีหนุ่มๆมาติด
ไม่ค่ะไม่มีค่ะช่วยงานมันอย่างเดียวเลยค่ะเอาตรงตรง
คือมันถึงแบบเจ็บใจไงพี่แบบทำช่วยงานมันอย่างนี้
แล้วมันแบบทำอย่างนี้ได้ไงอะไรอย่างนี้
พอมาเห็นแผลพี่ทุกคนในครอบครัวแบบตกใจมากอะ
คือแบบก็ยังนึกถึงนึกแบบโกรธพี่
ทำไมแบบไม่แบบแชทอะไรแบบแปลกมาบอก
เราจะได้รู้สึกได้ว่าเออเราจะได้แบบทันอะไรอย่างนี้
แล้วมารู้อีกทีนึงแบบเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะตกใจอะ
พอเห็นแผลเห็นอะไรแบบมันไม่ใช่อะ
เอากุญแจเจาะหัวอย่างเงี้ย
ทีนี้ค่ะคนที่ไปช่วยไปรับตัวผู้เสียหายคนนี้ออกมาจากโกดัง

บอกว่าเนี่ยค่ะ พอตำรวจไปรับตัวออกมาจากโกดังเนี่ยนะ
แล้วมาแจ้งความเนี่ยนะเขาก็พาผู้เสียหายไปพักที่บ้านเขาเลย
เพราะเป็นห่วงมากเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็เปลี่ยนที่พักไปเรื่อย
ไม่กล้าให้อยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นหลักเป็นแหล่ง
เพราะกลัวว่านายวาอิวคนนี้จะตาม
แล้วกลัวว่าพอตามเจอแล้วจะมาทำร้ายอีก
ตอนแรกเนี่ยนะคะผู้เสียหายระแวงหนักมากไม่กล้าไปไหนเลยนะคะ
มีรถอะไรวิ่งผ่านหน้าบ้านก็ภาวะเลยค่ะ
เพราะว่าร่างกายบอบช้ำสภาพจิตใจก็ย่ำแย่
น้ำตาซึมตลอดเลยเวลาต้องพูดถึงเรื่องของการที่ถูก

เขาก็บอกว่ากังวลใจเรื่องของความปลอดภัยอยู่เลยนะคะ
เพราะว่าไม่แน่ใจว่านายวาอิวจะตามไปทำร้าย
หรือว่าจะนำตัวลูกสาววัยสิบแปดของผู้เสียหายมาเป็นข้อต่อรองอะไรหรือเปล่า
คือลูกสาวของผู้เสียหายเขาไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
ไม่เคยรับรู้เหตุการณ์ที่แม่ของตัวเองถูกสามีชาวอียิปต์ทำร้ายร่างกายเลยค่ะ
เขากลัวใช่ครับก็คือเขาย้ายจากบ้านผมไป
แล้วก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็ไปอยู่ไปแบบ ไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ที่ผมสงสารก็คือจะเป็นสงสารลูกสาวเขามากกว่า
ลูกสาวก็ แย่ครับแย่ที่ที่คุยกันนะ แย่มากก็โมโหมาก
น้องเขาบอกให้ฝากแม่เขาครับฝากแม่เขาช่วยดูแม่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีความกังวลไหมก็คือเรื่อง เรียกตัวผู้ต้องหาเข้ามาครับผม
ว่าคดีมันจะจบไปแบบไหนยังยังแบบ ผมยังไม่แน่ใจว่าจะจบไปแบบไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือสิ่งที่เธอเจอเข้าไปนะฮะค่ะคือถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือ
นายวาอิวจะบอกว่าแหม่ตัวฝ่ายของหญิงสาวชาวไทยคนนี้ที่อยู่ด้วยไปทำของใส่เล่นคุณสัยอะไร
นี่โดนสน่วมเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ คือวันนี้เนี่ย คุณชมพู่สรันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปที่โกดังอะไหล่รถยนต์นะฮะ ที่นายวา
อิวเขาทำธุรกิจประกอบกิจการในประเทศไทยเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่แหละ
ค่ะนะฮะโกดังนี้ก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ
ก็ต้องมีการติดต่อขออนุญาตกันนะครับ

เพราะว่านายวาอิวเนี่ยเขาเปิดธุรกิจตรงนี้เนี่ย
กับเพื่อนร่วมชาติอีกคนนึง ซึ่งเราได้เจอกับหญิงสาวชาวไทย
สมมุติว่าชื่อคุณเมย์ก็แล้วกันเป็นภรรยาของเพื่อนนายวาอิว
นี่ฮะเธอก็ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็อนุญาตให้ทีมข่าวของเราเนี่ย
ได้เข้าไปดูโกดังนะซึ่งจะมีพวกเครื่องยนต์
ชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์นะพวกกันชนหน้ารถยนต์
วางกองอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะมีคนงานทั้งคนไทยคนอียิปต์เนี่ย
หลายคนนะฮะกำลังทำงานกันอยู่แต่ไม่เจอตัวนายวาอิว
คุณเมย์บอกว่าเธอเองก็มีสามีเป็นชาวอียิปต์ก็เป็นเพื่อนนายวาอิวนั่นแหละ
แต่เธอไม่เคยถูกทำร้ายร่างกายอะไรเลยนะสามีเธอเนี่ยเป็นเพื่อนกับนายวาอิว
แล้วโกดังแห่งนี้เป็นโกดังที่สามีของเธอกับนายวาอิวลงทุนทำร่วมกัน
ที่ผ่านมาถ้าในแง่ของเรื่องธุรกิจไม่เคยมีปัญหาอะไร
คือบ่อยครั้งแต่ว่าถ้าเรื่องของนายวาอิวกับกับคุณอิ๋วอะ
ภรรยาชาวไทย เธอยอมรับว่ามีบ่อยครั้งที่เห็นผู้เสียหาย
หน้าตาบวมปูดจากการถูกนายวาอิวทำร้ายค่ะอย่างเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
เห็นผู้เสียหายกับนายวาอิวมีปากเสียงกันเธอเองเธอเข้าไปห้าม
ยังโดนลูกหลงเลยบาดเจ็บมาเล็กน้อยนะฮะแล้วเธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนช่วยเหลือผู้เสียหาย
ในวันที่ถูกทำร้ายร่างกายก่อนที่จะมีตำรวจเข้ามารับที่โกดัง
เธอบอกเธอก็สงสารนะเห็นใจมากนะที่อีกฝั่งนึงเนี่ย
ก็คือฝั่งของคุณอิ๋วเนี่ยเขาต้องมาถูกสามีชาวอียิปต์เนี่ย
ตบตีทำร้ายอย่างหนักขนาดนี้ส่วนตัวนายวาอิวเธอเจอครั้งล่าสุด
คือเมื่อวานนี้ที่โกดังนี่แหละ เขายังบอกเลยว่าเขาเนี่ยรักเมียเขามาก
เขาอยากให้เมียกลับมาหาเขาอยากให้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก
ไม่อยากให้หนีไปไหนแต่วันนี้ตลอดทั้งวันที่เราไปเนี่ย
คุณเมย์บอกว่าก็ยังไม่เห็นนายวาอิวเหมือนกัน
ก็เคยก็พูดกับเขาอยู่เมื่อวานนี้ก็บอกบอกเขาว่าเขาก็รักกันอยู่เมียเขาก็รักเขาอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเมียเขากลัวเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม ค่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็รักเมียเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อาบินว่ายังไงทีนี้ อาบินว่ายังไง

ป่าเขานั่นมาอืมแต่ก็เขาก็นั่นแหละวันนั้นเขาก็แล้วแล้วก็วันนั้นเขาก็ไปเลย
นี่ยังบอกกับเพื่อนว่ารักเมียคนนี้มาก
อยากให้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแต่โอ้โหอยู่ไปซ้อมไปอย่างนี้ไม่ไหวนะฮะ
แล้วก็มีทางฝั่ง ญาติญาตินะครับรุ่นพี่ของคุณอิ๋วเนี่ยเขาก็มาที่โกดังนะครับ
วันนี้ก็ได้มาคุยกับเพื่อนชาวอียิปต์ของนายวาอิวนะครับ
คุยกับคุณเมย์ที่เป็นภรรยาของเพื่อนของนายวาอิวนะ
เพื่อจะมาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่วันนี้ก็ไม่มีใครเจอตัวนายวาอิว
คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ทราบมาว่านายวาอิวเนี่ยเขาพักอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวศรีนครินนะฮะ

ซึ่ง เราก็ได้รับอนุญาต ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโด
ซึ่งบันทึกภาพตอนเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้ฮะ ประมาณสักเที่ยงคืนกว่า
เที่ยงคืนยี่สิบสามนาที ที่คอนโดแห่งนี้ที่นายวาอิวมาเช่าพักอยู่เนี่ยนะฮะ
จะเห็นภาพที่นายวาอิวเดินเข้ามาขนของออกจากห้องพักในคอนโด
เสื้อตัวนี้ฮะผู้ชายคนนี้ครับเสื้อสีส้มอ่อนเนี่ย เดินผ่านด้านหน้าอาคารคอนโดไป
แล้วออกไปยังรถกระบะที่มีโครงเหล็กต่อเติมเหมือนกับรถขนของ
ซึ่งจอดอยู่ที่ลานจอดรถหน้าคอนโด
จากนั้นวงจรปิดจะบันทึกภาพที่นายวาอิวเข้าไปนั่ง ขับรถกระบะนี่ฮะสตาร์ทเครื่อง
แล้วก็ ถอยก่อนนะ ถอยกลับไปในลานจอดรถหน้าคอนโด ก่อนจะขับออกจากคอนโดไป
ตอนเที่ยงคืนยี่สิบห้านาที ลงมาเนี่ยเที่ยงคืนยี่สิบสามเมื่อคืนนี้ แล้วก็ขับออกไปเที่ยงคืนยี่สิบห้า
ก็เหมือนกับเข้ามาขนของออกจากห้องอะ

มาที่คอนโดอีกนะฮะจนตลอดทั้งวันนี้นะครับ
ผู้ที่เขาอยู่ที่คอนโดเนี่ยนะที่เขาทำงานอยู่ที่นี่นะครับ
บอกว่านายวาอิวมาติดต่อขอเช่าคอนโดตั้งแต่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่าเช่าที่นี่ห้องหนึ่งก็เดือนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ส่วนสัญญาเช่าเป็นชื่อของหญิงสาวผู้เสียหายก็คือชื่อภรรยาเขาที่เป็นคนไทย ก็ไม่มีความผิดปกติอะไรนะ
แล้วตัวทางคอนโดเองเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าคู่นี้เขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แต่ล่าสุดนายวาอิวเนี่ยค้างค่าเช่าอยู่หนึ่งเดือนนะจะต้องชำระเมื่อสิบสองกันยายนที่ผ่านมา
พยายามทวงถามอยู่หลายครั้งนะแต่ยังไม่ได้จ่าย
เมื่อคืนที่ผ่านมานายวาอิวกลับมาที่คอนโด มาขนของขึ้นรถกระบะออกไปตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนครึ่งแล้วไม่กลับมาอีกเลย
นี่เขาบอกทางคอนโดเองก็ตกใจเหมือนกันพอรู้ข่าวนะฮะ
เพราะว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีการทำร้ายกันขนาดนี้
ดูปกติดูพูดน้อยด้วยเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเขาแบบพูดภาษาเราไม่ได้หรือเปล่าเขาก็ดูแบบไม่ค่อยพูดพูดน้อยๆอะไรเงี้ยครับ
ลูกน้องไม่ว่าจะเป็นที่นั่งนิติเองหรือว่าตรงรปภเคยบอกไหมว่าเคยเห็นเขาตบตีทำร้ายเมีย
ตบตีไม่เคยเห็นเลยครับผมแต่เรื่องของการทะเลาะกันหรือว่าเสียงดังหรือว่ามีการทำร้ายร่างกายอะไรกันเพราะผมยังงงอยู่เลยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วผม ไม่ได้เห็นหน้าผู้หญิงมาประมาณ เกือบเดือนได้แล้วมั้ง ของเขาขนออก
ขนออกไปน่าจะหมดแล้วครับเพราะว่าเห็นว่าคืนกุญแจมาที่ออฟฟิศเรียบร้อยแล้วครับ
เพื่อประกอบสำนวนคดี พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกนายวาอิวนะฮะซึ่งตอนนี้ออกหมายเรียกไปแล้ว
แต่นายวาอิวยังไม่ได้ติดต่อขอเข้าพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็มีพฤติกรรมในการไม่รับโทรศัพท์ด้วย
ให้คนใกล้ชิดคนรู้จักโทรติดต่อไปก็ไม่รับ
เพราะฉะนั้นถ้ายังหนีไม่มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก
ก็ต้องทำตามขั้นตอนก็คือออกหมายจับ
ก็ต้องขอออกหมายจับเพราะว่ามีการทำร้ายร่างกายนะครับ
ยืนยันว่าเรื่องนี้จะไม่ปล่อยประละเลยนะครับ
ทำทุกอย่างตามขั้นตอนจะเร่งตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี
แล้วสอนอประเวทประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะครับ
เพื่อที่จะได้ตรวจสอบเรื่องของการเดินทางเข้าเมือง
หรือว่าทำงานอยู่ในเมืองไทยของนายวาอิว
หรือต้องดูเรื่องของการจะเดินทางออกไปไหนมาไหนอะไรยังไงหรือเปล่า